เอาล่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของสาวงามกันบ้างดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าบรรดาสาวงามเนี่ย
เขามีการโชว์ทักษะความสามารถในด้านต่างโดยเฉพาะนี่เลย
การโพสต์ท่าถ่ายแบบสุดเซ็กซี่ คือถ้าใครชนะกิจกรรมนี้จะได้ขึ้นปก Men's Health นะ
ถูกต้องแล้วและตอนนี้เราก็ได้สาวงามแล้วนะคะที่จะได้ขึ้นปกนิตยสาร Men Health
ส่วนจะเป็นใครพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ นี่ไง
ใช่แล้วเนี่ยโอ้โหแล้วดูลีลาการโพสต์ของน้องนี่แบบว่าแซ่บมาก

หลังจากผ่านภารกิจแรกของกองประกวดสาวงาม
ก็ได้โชว์ทักษะความสามารถด้านการถ่ายแบบ
ในโอกาสครบรอบ สิบ ปีนิตยสารเมนเฮล
ประกบคู่กับหนุ่มหล่อที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะคะ
จากสายตาอันเฉียบแหลมของโต้งชัชวินอุณฮนัน

โดยสาวงามแต่ละคนก็ได้งัดลีลาการโพสต์ท่าสุดแซ่บ

แบบที่ไม่มีใครยอมใครเลยนะคุณ
ซึ่งสาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่

ในภารกิจ Make up and Stylist
ได้มีโอกาสขึ้นปกนิตยสารประกบ
คู่กับนักแสดงหนุ่มไม้พัทรเดชค่ะ

เป็นการโชว์ความสามารถที่ท้าทายแล้วก็ยากมาก

แต่ภาพที่ออกมาฝีมือไม่แพ้มืออาชีพเลยนะตัวเอง
คือด้วยความที่รายการเรียลิตี้

ซึ่งแอ้นชนะสัปดาห์ที่เกี่ยวกับการถ่ายแบบ
ยากมากคือตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เลย

เราต้องเกร็งเพื่อที่จะให้ภาพออกมาดูสวย

ก็คือว่าแค่ได้ขึ้นปกนี่ก็ดีใจแล้วนะ

ซึ่ง คิดว่าไปตลาดคงโดนหนามทุเรียนแน่
แน่เพราะว่าแนบชิดเขาขนาดนั้นนะคะ
อย่าลืมร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ

ปกติคุณไม้เขาจะคู่จิ้นกันกับคุณโบ

คือจากที่ดิฉันได้ไปคลุกคลีกับกองประกวดนางงามนี้นะ
น้องอ้อนแอ้นเนี่ยจะบอกเลยว่าในสิบสี่คน

อย่าตัดสินคนจากภายนอกเรื่องแบบนี้มันมาจาก inner ล้วนๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าการแข่งขันก็ต้องมีผู้ชนะไงเธอก็ไม่ยอมเหมือนกัน ชีฉีกค่ะ

เสาร์แล้วก็อาทิตย์เวลาห้าทุ่มตรงนะคะชอบใครเชียร์ใคร